จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิมกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการจอมคุยกับจอมขวัญครั้งนี้เป็นครั้งที่สองใน
อี พี สองของเรานะคะครั้งแรกที่เราคุยกันไปก็เป็นหนึ่งคนหนึ่งอาชีพนะคะ
ก็คือว่านไฉที่เป็นอาชีพแรกๆจริงก็พร้อมกันหลายอาชีพนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือการระบาดของโควิดนะคะ
ทีนี้พอมา อี พี ที่สองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่อยู่ด่านหน้าเช่นเดียวกัน
คือเขาหยุดงานตั้งแต่ช่วงแรกเลยตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมีนาคมนะคะ
เมื่อเกิดการระบาด การท่องเที่ยวได้รับผลกระทบ คนที่ทำงานและได้รายได้จากการท่องเที่ยวก็โดนไปตามๆกัน
แขกรับเชิญของเราใน อี พี สองนี้เป็นนางโชว์ นางโชว์ที่ไม่ได้โชว์มา โอ้โห กี่เดือนแล้วคะคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันหลายเดือนแล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญก็คือต้องรับผิดชอบทั้งความรู้สึกแล้วก็การบริหารงานในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้มีงานมาตลอดด้วย
เพราะว่ายังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับฝ่ายการแสดงที่คาลิปโซ คุณเบียร์สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขวัญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนั่งอยู่กับดิฉันด้วยเรียนก็จะสวัสดีคุณเบียร์จริงจริงนะคะคุณเบียร์สบายดีสบายดีสุขภาพอ่ะสบายดีสุขภาพสบายดีสุขภาพจิตเริ่มชินดีกว่าใช้คำว่าเริ่มชินเพื่อเริ่มที่จะแบบปรับดีกว่าปรับสภาพวิวจิตใจว่าเออโอเคมันมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องอยู่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณเบียคาลิปโซเนี่ย
เนี่ยตั้งแต่ปีสามหนึ่งนะคะแล้วถ้าเทียบมาจนถึงปีนี้หกสามเนี่ย มีครั้งไหนที่เจอแรงใกล้เคียงกับครั้งนี้
โรคซาร์นี่คือปิดเหมือนกัน แต่แต่แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าใกล้ตัวคนไทยเหมือนคราวนี้นะ
ใช่คือคือระยะเวลาการหยุดงานดีกว่าโรคซาจะเกือบเกือบใกล้
แล้วก็จะมีตอนปิดสนามบินอันนี้ได้นะคะ
ตอนปิดสนามบินก็ก็มีหยุดงานเหมือนกัน
แต่ว่าช่วงเวลาหยุดงานมันไม่มันไม่ยาวขนาดนี้นะคะ

สนามบินก็รู้สึกจะสิบวันหรือสองอาทิตย์ถ้าเบียร์จำไม่ผิด
มันยังรู้สึกว่าเหมือนหยุดแบบเออสักพั กไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยอืม

ถ้าเทียบแล้วอะคือตอนนี้หนักที่สุด

ก็หยุดตามวันประกาศ ถูกไหมคะ คือ จตามตามวันประกาศเลย
จริงแล้วถ้าสมมุติไม่ได้มีการประกาศ

เพราะว่าเริ่มประกาศว่าติดเชื้อหรืออะไรเพิ่ม

เราก็เริ่มมีคนดูน้อยลงอยู่แล้ว

มันเป็นพรกรแล้วคือมันต้องหยุด

ถ้าจำวันสุดท้ายที่เราแสดงได้ตอนนั้นเนี่ย
คนดูถ้าเทียบกับคนดูตามปกติ

รอบสุดท้ายคือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม

โดยเฉพาะช่วง สองสาม วันก่อนหยุดนะคะ

จากที่เราเคยเจอ สองร้อยสามร้อย คนอย่างเงี้ย

แต่ถ้าถามว่าข้างในลึกๆมันความ รู้สึก
มันรู้สึก แน่นอน แน่นอน รู้สึกแน่นอน ยะ อ่าอ่าอ่า
คือคุณเบียร์เป็นผู้ช่วยผู้ กำกับฝ่ายการ แสดง ค่ะ ค่ะ

เวลาต้องคุยกับน้องๆรุ่นหลัง

แต่ว่าด้วยด้วยความที่เราถูก tease มา

แต่ถามว่าความรู้สึกเขาเขาเขา fail อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่

ใช่บอกว่า อุ้ยแขกน้อยจังเลย พี่เบียร์
แล้วพี่แล้วพี่เบียร์นะวันนั้นพูดกับน้องว่ายังไงบ้างคะ?

ดูก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเขามาดูเราแล้ว

หลุดจากหลังเวทีมาเดี๋ยวค่อยมานอย

แล้วก็จะมีเรื่องเหตุการณ์ทาง การเมือง บ้าง ไข้หวัดนกก็ โดนแล้ว

ทีนี้รอบนี้ตอนแรกเราประเมินว่ามันมันจะเยอะ

ใช่เดือนเดียวก็เริ่มหดหู่แล้ว ค่ะ

เดือนเดียวก็เริ่มหดหู่แล้วค่ะว่าแบบคือคนทำงานทุกวันไงฮะ
เราเป็นคนทำงานอะแล้วเรารู้สึกว่าพอเริ่มหยุดหนึ่งวันสองสามอาทิตย์หนึ่งเริ่มละแต่
เราต้องมาปรับแล้วก็เข้าใจสภาพ ว่าพอเริ่มฟังข่าวมันไม่ใช่ประเทศไทยแล้ว อืม
เริ่มรอบนอก คราวนี้เริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น เราก็เริ่มต้องว่าอ๋อมันไม่ใช่เรา
พอรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เราเราก็ต้องปรับตัวเองให้แบบยอมรับสภาพที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างเงี้ย
คือพอมันมีภูมิตั้งแต่ครั้งอื่นๆมาณตอนนั้นตอนที่ประกาศเราไม่รู้ว่ามันจะยาวแค่ไหน
คืนนั้นที่นอนแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นที่รู้ว่าฉันไม่ได้แสดงแล้ววันนี้วันแรกตอนนั้นคิดยังไงคะ
ตอนนั้นยังยังไม่ได้คิดหนักเหมือนตอนนี้ ถ้าเทียบความรู้สึกนะฮะ ตอนแรกคิดว่าเหมือนพักผ่อนจริงๆ ตื่นอ่ายัง
ตอนนั้นหยุดก่อนจนถึง๓๐ประกาศแรกถ้าที่สมมติจะไม่ผิดทุบคนจะรู้แล้วว่า
ทำไมไม่ไม่ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ย
มาตรการมันมันเข้มงวดได้นะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วจะเป็นอาชีพสุดท้ายที่โดนปลดล็อกเหรออะไร

จะเป็นกลุ่มงานที่แบบสภาพจิตใจต้องเข้มแข็งมาก
คืนผับอย่างเงี้ยค่ะของ เบียร์คา บา เร่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ใช่

คือจะโดนก่อน แล้วจะกลับมาทีหลังก่อน

เอาสภาพจิตใจวันที่เริ่มรู้สึกว่า

เดือนแรกเลย เริ่มสองอาทิตย์แรกก็เริ่มแบบ อืม
อยู่บ้าน ดูทีวี กิน นอน
มันเริ่มไม่ใช่ มันเริ่มแบบเฮ้ยมัน
ทำไมมันไม่พ้นไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มันเตรียมใจรับได้นี่ใช่ไหมมันเคยโดนแล้ว เหมือนเราพักผ่อน

พอเริ่มอาทิตย์ที่สองไปแล้วเริ่ม เริ่มอาทิตย์ที่สาม เออเออ
เบลว่าทุกคนเป็นหมดเริ่มว่าอุ๊ยอยากกลับไปทำงาน
คือเราจะมีไลน์กรุ๊ปกลุ่มกันคุยกัน
เราก็เหมือนคุยกันแล้วให้กำลังใจกันเองอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นยังไงเพราะว่ามันเริ่มไม่ได้เงินเดือน
แล้วไงคะ มันจะ อ๋อใช่เดี๋ยวของกลุ่มของของคุณเบียร์เนี่ยอาชีพเนี้ยได้ไหม เอ้ยแต่ว่ารัฐสั่งปิดนี่ อ๋อ เดี๋ยว เรา มีประกันสังคม ใช่ไหมอ๋อ อ่าอ่าเราคุณคุณจะเอาเรื่องนี้เลยไหมคะเดี๋ยวฉันข้ามประเด็นอื่นไปให้เพื่อคุณมานี้ได้เลยค่ะยังไงคะคุณ ไม่ได้ ใช่ รัฐสั่งปิด เอ๊ย เดี๋ยว ไม่ได้ ใช่ มีประกันสังคม มาตราสามสิบสาม ก็คือแบบ คือทุกคนก็รอเอาเลยใช่ไหมคะ ถ้าเอาเลยเดี๋ยวจะได้ เอาเอาค่ะเอาให้มาเฝ้าไมโครโฟนหน่อยเดี๋ยวขอไป
ที่ทำงานเขาก็จะไม่นิ่งนอนใจอยู่แล้ว
คือระบบการทำงานเป็นบริษัทอยู่แล้วเขาก็รู้เขาก็ส่งเรื่องให้ปปกสเลย
ประกันสังคมเลยว่าเออเริ่มหยุดงานตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาอะไรเงี้ย
ถ้าฟังคุณเบียร์นี่คือคุณน่าจะเป็นกลุ่มคนแรกเลยมั้งคะที่รีบยื่นถูกไหม
เพราะว่าคือของคุณไม่ได้ต้องรอว่าเข้าอะไรคือประกันสังคมเข้ารักษณะที่ต้องหยุดชั่วคราว
เราเป็นกลุ่มว่างงานที่รัฐบาลสั่งปิด
ตอนที่เข้าไปกรอกกันประมาณสักช่วงเดือน

นะคะ คนแรก คน นางนางบันทึกไว้ตั้งแต่คนแรก
คน แรกประมาณ กลางเมษาประมาณวันที่ สิบเจ็ดเมษาประมาณประมาณ ยังไงคะคุณค่ะ อืม
คือไม่ใช่ได้เงินนะคะ ได้รับการอนุมัติในแอปว่าคุณได้ยอดเงินนี้
แต่เวลาโอนเนี่ยคือโอนเกือบปลายเมษาเลยค่ะ
ขอโทษขอแวะมาเรื่องเงินเงินทองทองนิดนึงนะคะ
คือช่วงที่ผ่านมาอย่างอย่างสมมุติพี่ขวัญทำงานเนี่ยนะคะ
เรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ
จนกระทั่งมาเรียนก็ช่วยทวงเงินเขาไปเรื่อยนะคะ
ก็มาเรื่องประกันสังคมนะคะแล้วก็มาพี่น้องเกษตรกร
ทีนี้ของกลุ่มของคาลิปโซ่เนี่ยคือไม่น่าจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหา
เพราะว่านายจ้างไม่ได้ช้า ตัวพนักงานก็ไม่ได้ ช้า ใช่ไหม ใช่ ไม่ ช้าไม่
กว่าจะได้เงินคือเงินเก็บ
เงินเก็บไม่น่ามีปัญหาเปล่าที่ฉันเดาเอา

ใช่เอาพูดตรงๆเงินเก็บเราก็อยากจะเก็บเอาไว้
ใช้ในกรณีที่ที่ฉุกเฉินที่สุด

ช่วงเวลาก่อนตอนที่เรายังไม่ได้

ทีนี้นักแสดงคาลิปโซ

อาชีพนี้ทำให้เบียร์เลี้ยงพ่อแม่ได้

ซื้อรถอย่างทุกคนหรือน้องๆทุกคน

แล้วก็ให้รู้สึกว่าเราอยู่ได้กับอาชีพนี้

ผมก็จะมองว่าอุ้ยไม่น่าโวยอะ

คือทุกอาชีพก็โวย

เรามองถูกต้องไหมคะแล้วถ้าเรามองแบบคนนอกแบบเนี้ย
คนนอกมองอาจจะมองแบบนั้น
แต่จริงเราก็ทุกคนก็แบบ

อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ มันไม่ได้ เยอะมากใช มัน ใช่ค่ะเบียร์มีความรู้สึกว่า คือ แต่ก็มันก็ไม่มีใคร รู้ชีวิตใคร่ ใช่ไหม อ่าว่าใคร

ได้เงินจริงๆไม่ใช่นะคะเราก็มีเงินปกติ

ได้เหมือนปกติ ทุกคน ใช่ไม่มีใครรู้ภาระ เรา
มีภาระหมดต้องพูดอย่างนี้ทุกคนมีภาระหมด

ถึงกับต้องไปหาอาชีพเสริม

น้องบางคนเขาก็จะมีวาดรูป

เพื่อนตัดผมว่าพอร้านตัดผมไม่เปิดใช่ไหมคะก็จะจ้างกันเองอะไร
ก็เหมือนก็ลงก็ไปสร้าง อะไรอย่าง เงี้ยอะไรเงี้ย ค่ะใช่ใช่คือ ถ้าถ้าไปตัดผมอันเนี้ยพอจะจินตนาการได้ ใช่

คือตอนแรกนึกว่าเอออาจจะไปแต่งหน้าขายเครื่องประดับ ใช่ใช่

ปกติอย่างน้องบางคนเนี่ยที่เบียร์รู้จัก

หรือบางคนก็ใช้ศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่

หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนทุกคนต้องต้องรู้แล้วว่า
เราต้องทำยังไงให้รายได้เราเพิ่มขึ้นนะตอนนี้ที่เราไม่มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยอืม

คุยคุยกันว่ายังไงบ้างคะเพราะว่าจริงแล้วคือเราเวลาเราคุยกับคนอื่น
ที่แบบไม่ได้อยู่ในแวดวงของเราเนี่ยนะ
เราจะเห็น ความความลำบากแตกต่างกันเยอะมากอืม ใช่
แต่เวลาคนในวงการเดียวกันคุยกันเจอโควิดเหมือนกัน

คือเหมือนเราเหมือนเราคุยกันแล้วเหมือนเหมือนเรารู้กันว่าอ๋ออาชีพเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ว่าเราหนึ่งพึ่งต้องพึ่งการท่องเที่ยวเลยโดยตรงโดย ประเด็นแรกเลยครับ อืม
คือเราเหมือนให้กำลังใจมากกว่าว่าเออเราต้องผ่านกันไปด้วยกันนะ
เราต้องผ่านไปได้นะ คือตอนนี้ใครอยากทำอะไรทำเลย
มีปัญหาเรื่องของการควบคุมรูปร่างน้ำหนักไหม
เพราะว่าเราต้องใช้ในงานเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ

การทำงานต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้เราจะมีรูปแบบระเบียบเขาเรียกว่ากฎระเบียบ

คือยังไงคือตลอดสัญญาห้ามเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่กิโลอย่างเงี้ยเหรอ คือ

ก่อนที่จะมีโควิดคือเราทำกันเป็นระเบียบกฎระเบียบกันอยู่แล้วว่าด้วยอาชีพเราอะครับรูป ร่างหน้าตาเรา สำคัญ ศักย้ ภาพเราสำคัญอะไรเงี้ยเราต้องใช้อยู่แล้ว อ่าใช่ ใช่ใช่ เราต้องใช
อะไรเงี้ยใช่เราทำ ใช่ค่ะ พร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ คือออกกำลังกายผ่านออนไลน์ด้วยกันใช่ไหมคะ ช่วยกัน
โดยที่เบียร์เป็น host คือปกติเราทำกันอยู่แล้วที่ theater ก่อน ที่จะ ทำงานการ อ่า แต่นี่พอ
เราเจอกันไม่ได้ก็ แต่พอเราเจอกันไม่ได้เราก็ทำเหมือนเหมือนเรียนออนไลน์เหมือนเหมือนประชุมออนไลน์
ก็เลยตั้งตรงนี้ขึ้นมาว่าเอ้ยเราต้องมาออกกำลังกายกันนะ อย่างน้อยวันละ สี่สิบห้า นาทีก็ยังดี
เพื่อให้รูปร่างเรายังคงที่อยู่อะถ้ารัฐบาลใจดีปุ๊บปั๊บให้เราเปิดขึ้นมา
คุณมาคุณใส่เสื้อผ้าไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ ก็ ต้อง
ก็จะมี กฎอีกว่าคุณต้องเข้มงวดมากกว่าเดิม ว่าคุณต้องกลับมาทำงานแล้วเนี่ย เสื้อผ้าคุณต้องห้ามแก้ไขพอ
คือก่อนที่จะเป็นโควิด รูปร่างคุณเท่าไหน คุณเท่านั้น พอกลับมาเสร็จคุณต้องใส่ เสื้อผ้า ได้ เออเออ เออ
ถ้าคุณใส่เสื้อผ้าไม่ได้ คุณต้องกลับไปพักงานต่อ

กว่า กว่าเป็นปกติที่ที่ที่จะที่จะเป็นอย่างนี้
ให้ตีกรอบความเข้มงวดขึ้นนิดนึงเพื่อจะได้ไม่หลงระเริงกับการกินช่วงนี้ทุเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย มันก็มันหลายๆพูดทำไม เนี่ยตอนเนี้ย เย็น แล้วนะ
ก็เลยแบบว่าต้องตีกรอบให้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ ว่าจะ work from home ทุกวันจันทร์ ถึงศุกร์ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นอะคนนี้ไม่ได้แล้วเราก็จะบอกในกล้องเลยว่าคุณอ้วนขึ้นนะอะไรเงี้ยรีบลดอะไรอย่างเงี้ย

เพราะมันมันก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของงาน ใช่ไหมคะใช่ มันเป็นส่วนหนึ่ง
ตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันกลางเดือน คุณเบียร์คิดว่าเราบวกไปอีกเยอะไหม ค่ะ
ตรงๆนะคะ ตามความรู้สึกเบียร์น่าจะบวกอีกเยอะ อ่า
แต่การตั้งความหวังกับตัวเองให้มันน้อย
แต่ถามเบียร์ตรงนี้เบียร์คิดว่าก็น่าจะเยอะ
นับไปอีกสองเดือนอะจากตรงเนี้ยนะคะ
เหมือนกับเบียร์พูดให้กำลังใจตัวเองไปก่อน
ให้ไกลๆแต่ถ้าเกิดว่ามันโชคดีขึ้นมา

หรือว่าแม้กระทั่งในแวดวงนักแสดง
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ คะแก้เครียดกันแบบไหน อ่า
นี่ไงฉันว่าแล้ว หนึ่ง

แม้กระทั่งนักแสดงหรือว่าอาชีพอื่นเอง

ทีนี้สองคำถามสุดท้ายได้

จะเปิดลักษณะของสถานที่

น้องทำงานอยู่เมื่อไหร่อย่างไร
คุณเบียร์บอกรายละเอียดบางอย่างที่คุณเบียร์คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราจัดการได้

ใช่สิ่งที่ไปอยากบอกเลยคือต้องให้เขานึกว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการก่อน
ถ้าเขาเป็นข้อของกิจการพวกนี้เขาจะรู้เลยว่า พอมันเกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ย
ความเข้มงวดของการจะเข้าไปในสถานที่ทำงานมันต้องมีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งคือระดับเข้มงวดเบต้องใช้คำว่าเข้มงวดเลย
เพราะว่าหนึ่งเขาต้องการอยากจะเปิดกิจการเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
สองเขาก็ต้องป้องกันว่าไม่ให้โรคนี้ระบาดหรือแพร่ออกไปอีก

แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของธุรกิจใกล้เคียงกันที่ให้บริการช่วงกลางคืนใช่ไหมคะ

เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยก็ธุรกิจลักษณะแบบนี้แหละที่ทำให้เกิดการระบาด
มีคนตั้งคำถามแบบนี้พูดแทนเพื่อนลักษณะอื่นที่อยู่ช่วงกลางคืนเหมือนกันได้ไหม
ถ้าณตอนนี้ณตอนนี้เบียร์คิด ว่าการตรวจอะมันก็จะเข้มงวดอยู่แล้วอะ อืม

อืม คือคน ที่จะเลือกไปก็น้อย ลงอยู่แล้วไปน้อยลง
แต่ก็จะมีพวกที่เออฉันอยากไปผ่อนคลายหรืออาอยากจะเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
พี่ขวัญเข้าใจถูกไหมว่าจริงๆแล้วสมมติเราพูดถึงธุรกิจที่มาช่วงเย็นกลางคืนถึงดึกเนี่ยนะคะ ฮะ

หรือร้านอาหารแบบนั่งกินก็ เนี่ยก็อาจจะต้องทำเหมือนร้านอาหารตอนกลางวัน ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะที่เราถ้าสมมตินะถ้าสมมติเอาแบบสุดเลยก็คือว่า
ร้านที่แบบเข้าไปเหมือนแบบความบันเทิงจัดๆเลยคนจำนวนมากแน่นๆเบียดๆ

ต้องปรับเจ้าของกิจการคือสามัญสำนึกก่อนเลย
เจ้าของกิจการต้องมีก่อนเลยว่าให้ตั้งจิตสำนึกนิดนึงว่าถ้าคุณอยากจะเปิดเนี่ย
คุณก็ต้องตั้งมาตรการลูกค้าที่เข้าร้านนะคะว่าคือมันน้อยลงอยู่แล้วอะไร
แต่ว่าถ้าคุณอยากเปิดคุณก็ต้องเข้มงวดให้มากกว่า ปกติอืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีระบาดรอบสองเนี่ยมันจะยิ่งหนักกว่านี้
มันจะไม่แค่แค่สามสี่เดือนที่เราอยู่กัน อาจจะกันเป็นปีเลยอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันความอึดอัดมันก็จะต้องลดน้อยลง เพราะเราชินขึ้น เพราะเราชินขึ้น
ทีนี้ขออีกหนึ่งคำถามใหญ่ปิดท้าย
เอาจะพูดในฐานะที่เบียร์เป็นเบียร์
หรือเบียร์คือคนที่โดนสั่งปิด

คือเราเราคุยกับตัวเองเราบอกตัวเอง

แม้กระทั่งแบบปลอบใจตัวเองอะ

ซึ่งเรียนดูแบบนี้คือสัมผัสได้ถึง
ถึงความรู้สึกที่มันผ่านๆมาแต่
ก็รู้สึกว่าก็มันก็มีความเข้มแข็งแล้วก็เข้าใจอะ
ผ่านมันมาได้ยังไงคุยกับตัวเองยังไงคะ
คืออันดับแรกเลยเบียร์มองมุมกว้างก่อน
ว่าเราไม่ได้โดนอันนี้คนเดียว

เราต้องเสพข่าวแล้วนึกว่าเป็นทั้งโลก
โลกเราเลย ทั้งโลกเลยอืม
มันโดนผลกระทบกันหมดไม่ใช่เฉพาะอาชีพเราอาชีพเดียว

ทำใจว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ย
และทำยังไงให้ณตอนนี้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ในวันต่อวัน
ให้มันโอเค ให้มันแบบว่าไม่ประมาท
หรือว่ามองมองโควิดว่าเอ้ยใช้ชีวิตที่แบบเข้มงวดกว่านี้รัดกุมมากกว่านี้รอบคอบมากกว่านี้อะไรเงี้ย คุณเบียร์แล้วก็พี่
คนที่ลำบากที่สุดใช่ไหมคะยังมีคนที่ลำบากเราอีกเยอะในหลาย ๆ รูปแบบ ถ้าสมมติเขาฟังเราอยู่ คุณเบียร์ให้กำลังใจเขายังไง

แต่ว่ามันยากมากนะสำหรับเขาที่เขาจะผ่านไปต่อวัน
บางคน แบบรายได้ต่อวันทุกวันอะเขา หาเช้ากินค่ำ อืมอืม
หรือคนไม่มีเลย ไม่มี จริงๆอะ ไม่มีจริงๆแล้วให้เขาทำยังไงอะไรเงี้ยอืมอืม
ณตรงเนี้ยประเด็นคือเขาต้องการความช่วยเหลือ
ซึ่งระบบมันต้องลงไปเจาะลึกคน กลุ่มนี้ให้มากอืม
มากกว่าปกติอะค่ะ คน รากหญ้าลงไปที่เขาโดนผลกระทบ อืม
ที่บางทีเขาไม่เคยสัมผัสคนที่ อยู่ข้างบนในอืม
หรือในคนในระบบเนี้ยเขาไม่รู้ว่าคนที่มันลำบากจริงๆ
มันยังมีอยู่อีกเยอะมาก เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย อืม
ถ้าคุณผู้ฟังนั่งอยู่กับดิฉันก็จะเห็นว่าหน้าคุณเบียร์เนี่ยนะคะ
ย่นกว่าหน้าดิฉันอีกนะคะตอนพูดประเด็นนี้
ดิฉันว่าดิฉันหน้าย่นเครียดเครียดมากๆอยู่แล้ว

คือว่าเราสองคนไม่ใช่คนที่ลำบากที่สุด
แต่ว่าเรายังรู้สึกถึงความลำบากเลย
แล้วคนที่ลำบากกว่าเราล่ะใช่ไหมคะอย่างที่คุณเบียร์บอก เขา อืม อย่าง เบียร์มองไงเวลา มาคือเบียร์ก็จะให้กำลังใจตัวเองว่าเออยังมีคนลำบากกว่าเรา แล้วสิ่งที่แบบเป็นเป็นรูปธรรมแบบจับต้องได้สัมผัสได้ที่สุดเนี่ยนะคะคือว่าพอเกิดโควิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณเบียร์ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต
เตรียมรับมือกับชีวิตเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนต้องใช้คำว่าเปลี่ยนคือรอบคอบ

ต้องใช้ชีวิตอย่างอย่างไม่ประมาท
แต่มันก็อาจแค่ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย

เราต้องรู้แล้วว่าว่า เราต้องมีเก็บนะอืม
ซึ่งปกติเราก็เก็บแต่เราต้องเก็บมากขึ้นอะไรอย่างนี้

เราไม่รู้ว่าโรคระบาดจะมาเมื่อไหร่ ใครจะ

มันมันมันมันค่อนข้างที่ทำให้เราเรียนรู้ว่าเออ

จะต้องปฏิบัติยังไงในอนาคต

ที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันต้องมันต้องรอบคอบกับชีวิตนะ

อย่างหนึ่งที่ต้องขอบคุณคุณเบียร์ปิดท้ายเลย

ตั้งใจทำทุก อี พี นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ
จากโควิดนะคะเราจะเชิญมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
แล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้ร่วมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ